รสลินขอฟ้องผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองตรวจสอบกรณีนี้หน่อยนะคะว่า

เพราะระดับโรงพักภูมิกับนี่น่าจะแหมเอาไม่อยู่แล้วนะคะ
คือคุณป้าท่านหนึ่งเล่าให้เราฟังบอกว่า
คุณป้าไปซื้อรถที่หลุดจำนำมาจากนายตำรวจท่านหนึ่ง

พอมีคนมาขอซื้อนัดกันที่ปั๊มน้ำมัน
แต่รู้ไหมคะป้าบอกว่าโดนตลบหลัง
เพราะตำรวจเนี่ยลักษณะเหมือนมาล่อซื้อ
แล้วบอกว่าคุณขายรถแบบผิดกฎหมาย
สรุปทะเลาะกันเรื่องบานปลายแบบนี้ค่ะ

มันบอกว่ามันเป็นพวกไฟแนนซ์แต่ไม่มีเอกสารแสดง
บัตรมา ขอดูบัตรก่อนได้ไหม มึงตำรวจเหรอ ตำรวจบางละมุงเหรอ ให้บอกตำรวจบางละมุง มึงตำรวจบางละมุงว่ะ ไม่ต้อง มันไม่ใช่บางละมุง
สรุปเป็นตำรวจสพไหนคะ

คนละที่กันนะคะห่างกันหลายสิบกิโลเลยค่ะ

ไม่ยอมเอาบัตรให้กับกลุ่มป้าท่านนี้ดูค่ะ

ผู้เสียหายก็คือกลุ่มฝั่งคุณป้านะคะ

กลุ่มชายชะกันที่มาตรวจสอบรถของคุณป้าเนี่ย

สุดท้ายแล้วก็เลยต้องมีการขอดูบัตรเพื่อพิสูจน์ว่า
คุณมาขอตรวจสอบรถของฉัน
ที่ฉันกำลังจะเอามาส่งขายให้กับลูกค้าเนี่ย

ก่อนที่จะขอดูเอกสารจากฉันเนี่ย

ไม่ให้ค่ะไม่ให้ดูนะคะ
ไม่ให้ดูเพราะจริงป้าบอกว่าอยากจะพิสูจน์ไง

พัทยากลางของชนบุรีนะคะ

คุณป้าผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ไปซื้อรถหลุดจำนำมาจากตำรวจนายหนึ่ง
ตกลงราคาคือสองแสนบาท

จนมีคนมาขอซื้อนัดซื้อขายกัน
ปั๊มน้ำมันตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้

ลักษณะว่าป้าแกเนี่ยคือ
ไปเอารถผิดกฎหมายมาขายใช่ไหม

เหมือนเหมือนตลบหลังอะนะคะครับเนี่ย

ตัวเองทำถูกต้องซื้อมาถูกต้อง

การกระทำแบบนี้วางแผนการทำกันแบบนี้

ป้าผู้เสียหายค่ะคือป้าอำภัยนะคะ

ท้องที่สพเมืองพัทยานะคะ
ขอความเป็นธรรมขอให้ตำรวจตรวจสอบ

เป็นขบวนการตบทรัพย์หรือเปล่า

เพราะป้าบอกว่าซื้อรถมาจากตำรวจ

มันแปลกมันแปลกท่านที่นั่งอยู่นะคะ

เมคาวิทย์ประดิษฐ์ผลเป็นรองผู้การ
จังหวัดชนบุรีแล้วก็เป็นรักษาราชการแทน

ท่านบอกว่ารับปากรับปากบอก

หากมีใครทำผิดก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
นะคะ อย่าให้เรื่องเงียบนะ สงสัยว่ามันทำแม่ง